ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะจริงข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้
มันเป็นเรื่องทั้งเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทรา
เหตุการณ์แรกก่อนค่ะเกิดขึ้นกับคุณพ่อ
คุณพ่อวัยห้าสิบสามปีไปฉีดซิโนฟาร์ม
แล้วมีอาการช็อกหมดสติเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ชื่อว่านายสนอเทพกูลแล้วคุณผู้ชมคะ
เห็นเฟซบุ๊กนี้ไหมเฟซบุ๊กเนี้ย
เป็นเฟซบุ๊กของนายสนเทพกูลโดยโพสต์เนี่ย
เขียนเอาไว้บอกว่าตอนนี้คุณสนอมาฉีดวัคซีน
แล้วเกิดอาการน็อกหมดสติตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล

นี่เป็นลักษณะที่เจ้าหน้าที่น่ะเอามาโพสต์
แล้วทีนี้ค่ะ ญาติก็คือลูกเนี่ยเห็นโพสต์นี้ อืม
มันมีพร้อมกับทั้งโพสต์แล้วก็รูปภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ที่จุดฉีดวัคซีน

เมื่อกี้เมื่อกี้ฮะ สีฟ้าเสื้อสีฟ้าค่ะ
อีกภาพหนึ่งครับที่พยุงแล้วก็ประคองคุณสนอเนี่ย
จากจุดฉีดวัคซีนเพื่อไปที่โรงพยาบาล
มีไหมเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร
ก็คือเป็นขั้นตอนการฉีดวัคซีนหลักฐานการลงทะเบียน
บัตรคิวรอฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยแหละค่ะทีนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะ
ตอนที่มาอ่านข้อความในโพสต์นี้ อันนี้พวกนี้เป็นภาพ
ที่มีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเสนาะเทพกูล แล้วเมื่อวานนะคะ
ช่วงสายน่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ตามหาจนไปเจอลูกของนายสนอ
ไปเจอนางสาวกมลรัฐเทพกูลนะคะไปที่ห้องแถวห้องแถวนั้นน่ะ
เขาเปิดเป็นอู่ซ่อมแอร์ไดนาโมก็เจอกับลูกนางสาวกมลรัตน์วัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยนะคะก็บอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ได้ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มที่เทศบาลเมืองบ้านสวน
ก็มีการจัดให้ประชาชนมาลงทะเบียน
ทีนี้พอพ่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว
ได้คิว สิบสาม สิงหาที่ผ่านมา
พ่อไปเองเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปฉีดด้วยตัวเอง

ในวันที่ไปฉีดเนี่ยโอ้โหขี่ไปเองคนเดียวเลย
แล้วก็ไปถึงจุดบริการฉีดวัคซีน
ใช่ค่ะทีนี้หลังจากฉีดนะนะ
ปรากฏว่าพ่อน็อกล้มลง
แล้วทีนี้หมอก็เลยเอามือถือของพ่อ

จนมีคนไปเห็นลูกก็เห็นโพสต์นั้น
แล้วก็เลยตามไปที่โรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
เพราะคุณหมอเห็นคนไข้มาคนเดียว

คุณหมอก็ไม่รู้จะติดต่อทางญาติอย่างไร
ก็เลยเอามือถือเนอะเอาเฟสของคนไข้เนี่ย
มาโพสต์ตอนนี้เลยว่าตอนนี้คุณสนอมาฉีดวัคซีน
ถ้ารู้แล้วให้มาโรงพยาบาลด้วย
พร้อมกับข้อความแล้วก็ภาพที่พยุงคุณสนอ

ลูกสาวก็ต้องไปดูอาการของพ่อแหละ

แล้วลูกสาวนะก็ยังเล่าให้กับนักข่าวฟังเลยบอกว่าพ่อนะรักษาตัวอยู่
ตอนนี้สี่วันแล้วตั้งแต่สิบสามสิงหาคมที่ไปฉีดวัคซีน
จนตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลเลย
เหมือนกับพ่อนอนรอความตายเพราะว่าอาการของพ่อก็ถือว่าโคม่านะ

ใช่ค่ะเป็นเจ้าชายนิทราอยู่
เดี๋ยวฟังเสียงลูกสาวหน่อยละกันค่ะ
ตอนนี้มีสติอยู่ครับแต่ยังไม่สามารถลืมตาได้ครับ เออนะครับทีมข่าวของเราก็คุยกับเนี่ยลูกสาวของคุณสนอ

บอกว่าโอ้โหหลังจากนี้คือเข็ดเลย
แล้วก็ไม่กล้าให้คนในครอบครัว
หรือว่าญาติคนไหนไปฉีดวัคซีนอีกเลย

การการฉีดวัคซีนและได้รับผลกระทบ

คือถ้าเกิดใครไม่โดนกับครอบครัวไม่มีทางเข้าใจ

นี่จะมีใครมารับผิดชอบมาดูแลมาช่วยเหลืออะไรไหม
อย่างที่ร้านของพ่อเนี่ยดูสิ
ตอนนี้กลายเป็นลูกต้องมาเฝ้ากันเอง

สิ่งที่สำคัญคือเป็นห่วงพ่อนะฮะ
แล้วก็ถามไปถึงคุณหมอที่ให้การฉีดวัคซีนให้กับคุณพ่อ
บอกว่าตอนที่ฉีดวัคซีนให้กับพ่อ
วัดความดันหรือว่าได้มีการตรวจอาการอะไร

ทีนี้รองผู้มนวยการโรงพยาบาลชมบุรีฝ่ายการแพทย์
คุณหมอธีระศิวดุลก็ออกมาให้ข้อมูล
ใช่ค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่าตัวของผู้ป่วยคือนายสนอเนี่ย
มีความดันเป็นความดันโลหิตสูง
ก็เลยทำให้เส้นเลือดในสมองแตกค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางคุณหมอก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนตามสิทธิ์ของผู้ป่วย
โรงพยาบาลบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เข้าใจนะว่าครอบครัวเป็นห่วง
แล้วทางโรงพยาบาลรวมถึงทางเทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ย
ยืนยันว่าจะช่วยกันดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ก็อย่างที่รองพอเปิดเผยออกมานะ
ว่าผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูงก็เลยทำให้เส้นเลือดในสมองแตก
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าลูกของคุณสนอผู้ป่วยท่านนี้
ถามไงว่าก่อนฉีดวัดความดันหรือเปล่า
ถ้ารู้ว่าพ่อเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย

ทีนี้อันนี้เคสหนึ่งกับอีกเคสหนึ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะ
เคสของเจ้าหญิงนิทราเรื่องของน้องน้ำค้าง
นางสาวที่สากรวัยยี่สิบเก้าปีที่ฉีดวัคซีนไป
ฉีดซีโนแวคไปนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
หลังจากฉีดครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้มีอาการอะไรคุณผู้ชม
แต่ว่าพอผ่านไปสองวันมันมีอาการผิดปกติ
ตอนนั้นเธอไปซื้อของในตลาดแล้วปวดหัว
ซึ่งก็มีการช่วยเหลือนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
มีความผิดปกติในเส้นเลือดสมอง
บริเวณรอยต่อระหว่างเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำค่ะคุณผู้ชม
เธอเนี่ยนะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรารักษาตัวนานสามเดือนกว่า

เพราะเพื่อนเอาเรื่องราวของเธอมาโพสต์ไว้แล้วว่าเธอเสียชีวิต

ผู้ใช้เฟซบุ๊กพันธิสาสิริธงชัยเป็นเพื่อนของคุณน้ำค้างนะคะ
โพสต์ข้อความว่าตอนสามทุ่มห้าสิบ
เพื่อนหลับไหลไปตลอดการไปอยู่โลกใบใหม่นะเพื่อน
นี่ค่ะก็บอกว่าน้องน้ำค้างเสียชีวิตแล้ว
แล้วคนไปให้ไปแสดงความเสียใจเยอะมากเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่คุณแม่ของน้องน้ำค้าง
แม่บอกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลูกพักรักษาตัว
เป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ในโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
กับครอบครัวนะภาวนาให้เกิดปฏิหาร
อยากให้ลูกฟื้นแล้วที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยนะ
ตัวคุณแม่เองบอกว่าเป็นห่วงหลาน
น้องไดมอนด์ซึ่งเป็นลูกชายของน้องน้ำค้างเนี่ยอายุแค่ขวบกว่าๆเองค่ะ
ปีแปดเดือนแล้วหลานเนี่ยนะร้องไห้ถามหาแม่เป็นประจำเลย
โดยแม่ของน้องน้ำค้างบอกว่าตอนนี้ไม่มีปฏิหารแล้ว
ลูกสาวเสียชีวิตไปตอนสามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งลูกยังอายุน้อยยังมีอนาคตไกล
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องขอรับศพนะคะเพื่อนำประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วแม่บอกว่ายังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะขอจัดงานศพลูกสาวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ ครับ